วันนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นวันแรกแล้วยังมีนะคุณผู้ชมบางคน

เข้าไปร้องแต่เช้าลงทะเบียนไม่เห็นได้เลย

ย้ำคุณผู้ชมคะหกโมงเย็นนะคะ
ไม่ใช่แปดโมงเช้าเหมือนกับอันอื่น
คือบางอันอาจจะเริ่มแปดโมงเช้าที่ผ่านมามาตรการต่าง
แต่มาตรการนี้ ห้าพัน บาทที่จะได้รับต่อเนื่อง สาม เดือน

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะว่ารายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้นี่หลังจากที่คอรมอลมีมติออกมา
ว่าจะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
หนึ่งในมาตรการนั้นที่คนให้ความสนใจก็คือ
เยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือน
เบื้องต้นเขาก็มีการกำหนดไว้ว่าจะช่วยเหลือสามล้านคน

แล้ววันนี้หกโมงเป้งตอนเย็นเนี่ยนะแห่ไปลงทะเบียนในเว็บ

กลัวไม่ทันว่าจะอยู่ในกลุ่มสามล้านคนแต่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เพราะถ้าสมมุติเกิดว่ามีคนได้รับความเดือดร้อนมากกว่าสามล้านคน
แล้วเข้าเกณฑ์ต่างก็จะพิจารณาขยายความช่วยเหลือให้ครอบคลุม
เอาง่ายคือไม่ได้จำกัดจำนวนใช้คำนี้ก็ได้
แต่คุณสมบัติคุณจะต้องผ่าน
ทีนี้คุณสมบัติคืออะไรบ้าง
คุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย
ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน
สองคือคุณจะต้องเป็นลูกจ้างหรือคุณจะต้องประกอบอาชีพอิสระ
ฟรีแลนซ์ค่ะ รวมถึงประกอบอาชีพอิสระในธุรกิจที่ถูกสั่งปิด อ่าฮะ
อย่างเช่นอะไรบ้างพวกผับบาร์ร้านทำผมร้านหนวดร้านสปา
หรือว่าขายของในตลาดและตลาดนั้นถูกสั่งปิด

นี่ต้องตรวจสอบกันให้ดีลองไปลงทะเบียนก่อน
ว่าเขาจะมีการพิจารณาว่าคุณอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดจริงหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะรวมถึงธุรกิจอื่นด้วยที่ได้รับผลกระทบ
อย่างเช่นพี่วินมอเตอร์ไซค์คนขับแท็กซี่
ธุรกิจท่องเที่ยวต่างพวกไกด์มะคุเทศต่าง

ใช่ค่ะแล้วก็จะต้องอยู่ในประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบ
อาชีพอิสระที่ส่งประกันสังคมเองคุณผู้ชมจำของตัวเองได้ใช่ไหมคะ
ตามมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ เนี่ยนะฮะคือเป็นอาชีพอิสระที่คุณส่งประกันเอง
แล้วถ้าเกิดว่าคุณประกอบอาชีพอิสระ
คุณจะต้องมีข้อมูลสถานประกอบการ
ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่แต่ว่ามีอาชีพที่ได้รับผลกระทบ
อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในคุณสมบัติเหมือนกัน ต้องรอดูนะคะ ครับ
ทีนี้อันนี้พูดถึงคุณสมบัติของคนที่จะได้เงินเยียวยาแล้วใช่ไหม
มาดูคุณสมบัตินี้หน่อยสำหรับคนที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา
ถ้าคุณเป็นคุณสมบัติตามนี้
หนึ่ง คือสถานะเป็นสถานะนักเรียนหรือว่านักศึกษาณวันที่ลงทะเบียน
สองคือคุณเป็นข้าราชการหรือทำอาชีพเกษตรกรรม
หรือว่าคุณไม่ได้ทำงานอยู่แล้ว
แล้วก็ สาม อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสอง

ดูเรื่องของหลักฐานกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

ว่าคุณจะต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้าง
ก่อนหกโมงเย็นที่จะไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์

แล้วก็เตรียมพวกข้อมูลส่วนบุคคลของคุณไว้

อันนี้ถ้าเกิดว่าข้อมูลนายจ้างไม่มีเนี่ยไม่เป็นไร
เอาง่ายก่อนหลักฐานลงทะเบียนตรงนี้นะฮะ
บัตรประชาชนคุณเตรียมไว้เพราะว่าจะต้องหยิบข้อมูลจากบัตรไปกรอกนะฮะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้
นี่ทางกระทรวงการคลังเขาย้ำมาบอกว่าขอให้เป็นมือถือของตัวท่านเอง
หรือคนใกล้ชิดที่เมื่อเจ้าหน้าที่ติดต่อไปจะสามารถติดต่อท่านได้นะครับ
แล้วก็คิดไว้ก่อนเลยว่าจะรับเงินโอนทางช่องทางไหนระหว่างบัญชีธนาคาร
คือธนาคารอะไรก็ได้แต่ชื่อนามสกุลต้องตรงกัน
หรือจะเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ข้อมูลการทำงานของท่านและผลกระทบโควิด สิบเก้า
นี่เขาบอกว่าถ้าท่านเจ็บจริงตอบข้อมูลที่เป็นจริงท่านได้อยู่แล้ว

อันนี้เอาง่ายเลยคำง่ายนี่เลยนะฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมก็จะรอรับผลการลงทะเบียน
ถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติครบตามกำหนดตามตามเงื่อนไขต่างและคุณสมบัติครบเนี่ย
คุณก็จะได้เงินเยียวยาในเจ็ดวันทำการ

ใช่ค่ะผ่านทางบัญชีที่คุณเลือก
ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพลย์รวมถึงบัญชีธนาคารอื่น
ย้ำหน้าจอนี้นะคะคุณผู้ชมวันนี้วันแรกเริ่มลงทะเบียน
แต่ว่าเริ่มหกโมงเย็นเป็นต้นไปผ่านเว็บไซต์นี้
แล้วพอเราไม่ทิ้งกันพิมพ์เป็นภาษาไทยเลย
คุณผู้ชมไม่ต้องไปสะกดภาษาคาราโอเกะทับศัพท์นะ
ครับ แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยค่ะแล้วเปิดให้ลงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
เขาก็ย้ำไม่ต้องไปสาขาธนาคาร
อยู่บ้านทำเองดีที่สุดให้ญาติหรือว่าให้เพื่อนช่วยลงได้

แล้วก็มีบัญชีธนาคารอยู่แล้วไม่ต้องเปิดใหม่ใช้ได้เลย
โทรไปแล้วสายอาจจะไม่ว่างอย่าเพิ่งหุดหงิดนะ
เพราะว่าคนคงโทรเข้าไปสอบถามกันเยอะ
นี่ดิฉันเข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เราไม่ทิ้งกันแล้ว

คือเขาก็บอกรายละเอียดต่างเมื่อสักครู่ที่เรารายงานให้คุณผู้ชมทราบครับอือฮึ
ว่าคุณสมบัติอะไรหลักฐานอะไรวิธีการรับเงินเป็นยังไง
แต่เดี๋ยวต้องรอก่อนช่องที่จะให้กดรายละเอียดกดลงทะเบียนเนี่ย
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอันนี้คือในหน้าเว็บไซต์นะคะคุณผู้ชม

เดี๋ยวใจเย็นนะสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปจะได้ใช้อย่างสมบูรณ์
ตอนนี้เดี๋ยวดูไปข้อมูลไปก่อนละกันนะคะ
นิดเดียวเขาบอกว่าคนที่ประเมินตนเอง
ได้รับผลกระทบจากโควิดหรือไม่อย่างเช่นคุณถูกเลิกจ้าง
คุณโดนลดเวลาทำงานที่ส่งผลต่อรายได้ของคุณ
คุณโดนลดเงินเดือนหรือว่าสถานประกอบการถูกปิด
อันนี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มที่คุณอาจจะได้รับเงินเยียวยาด้วยนะครับ